สำหรับประเด็นแรกในวันนี้นะคะไปดูกันก่อนความคืบหน้า
หลังจากที่มีคนร้ายใช้มีดแทงคอสาวเสียชีวิตเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพักที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกุมช่างแอร์ที่เป็นผู้ก่อเหตุได้แล้ว รับสารภาพบอกว่าที่ตัดสินใจฆ่าเพราะหวังจะชิงทรัพย์
แต่ผู้ตายพยายามร้องขอความช่วยเหลือนะคะก็สร้างความคับแค้นใจให้กับทั้งญาติและชาวบ้านที่ไปดูการทำแผน
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
คลิปวงจรปิดภายในบ้านของนางสาวณัฐริกาชิบาฮาระหรือไอซ์แฟนนักธุรกิจชาวสิงคโปร์
บันทึกภาพวินาทีที่ผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์มาบีบแตรที่หน้าบ้าน
ก่อนเข้ามาใช้อาวุธมีดที่เตรียมไว้จี้เข้าที่ด้านหลังเพื่อหวังเอาทรัพย์สินก่อนลงมือฆ่า
ผ่านไปสองวันตำรวจภูธรภาคสามสนที่กำลังกับตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา
ตำรวจภูทรโพกลางและตำรวจภูทรหนองบุญมาก รวบรวมพยานหลักฐานสำคัญ
โดยเฉพาะรอยสักและแหวนของคนร้ายจากวงจรปิดขณะจี้ผู้เสียชีวิต
พยานแวดล้อมที่ให้การเป็นประโยชน์
พบผู้ต้องหาคือนายธีรพลด้วงกระโทกให้การรับสารภาพว่าต้องการเพียงทรัพย์สิน
ไม่ได้มีเจตนาจะลงมือฆ่าแต่เนื่องจากผู้เสียชีวิตพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
บันดาลโทษะใช้อาวุธมีดแทงเข้าที่ต้นคอและปล่อยให้เสียชีวิตบนที่นอน
ผมดูมันใกล้ๆ เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ดูพี่ทำตามสัญญาว่าพี่บอกว่าพี่จะจับได้สามวันแล้วพี่ทำตามสัญญาแล้ว ขณะควบคุมตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพและไปชี้บริเวณที่นำมีดโทรศัพท์มือถือและกุญแจรถของผู้เสียชีวิตไปทิ้งไว้

มายืนดูเหตุการณ์เป็นจำนวนมากพร้อมคำตะโกนด่าสาบแช่ง
โดยเฉพาะน้องชายและพี่สาวของผู้เสียชีวิต
ที่พยายามฝ่าวงล้อมเข้าไปดูหน้าผู้ต้องหาขณะทำแผน
เพื่อถามเหตุผลที่ลงมือฆ่าอย่างโหดเยี่ยมเพียงเพราะประสงค์ต่อทรัพย์
ทำใจไม่ได้กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพตำรวจเดินปลอบใจน้องชายของผู้เสียชีวิต
พร้อมให้กำลังใจว่าได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้
ว่าจะหาตัวคนฆ่าพี่สาวมารับกรรมให้ได้
ก็ต้องอยากถามแล้วครับเหตุเนอะอยากได้ทรัพย์สินทำ